ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของเดือนรมดอน
เดือนแห่งการถือสินอดของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับ
จากที่จะต้องอดอาหารระหว่างวัน
อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการบริจาคทาน
แม้ว่าปากีสถานจะไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวย
แต่ก็มียอดการบริจาคสูงเป็นอันดับต้น
ต้นโดยเฉพาะในช่วงเดือนรมดอน
เงินหรือการช่วยเหลือเพียงเล็กน้อย
สามารถที่จะช่วยคนยากจนในปากีสถาน
ที่มีอยู่เกือบร้อยละยี่สิบห้าได้เป็นอย่างดีนะครับ
ตามคำสอนของศาสดาบูฮมัติที่ระบุว่า
การบริจาคทานแก่ผู้ยากไร้
จะช่วยยุติปัญหาความยากจนในโลกลงได้ครับ
นี่คือบุชระอารีฟแม่ม่ายลูกแปดอายุ สี่สิบห้า ปี
ที่ต้องรับหน้าที่เป็นเสาหลักของครอบครัว

และลูกชายคนโตก็ทอดทิ้งไปอีก
แต่ชีวิตของเธอก็ได้เปลี่ยนไป
ที่มีชื่อว่ากองทุนสวัสดิการไซลานี
ผ่านการแนะนำของเพื่อนบ้าน

จะเลือกรับ ความ ช่ วยเหลือเป็น เงิน ค่าเช่า บ้าน राशन का ये है कि मेरे बच्चे पेट भरते

ก็จะได้กินอาหารแต่ละมื้ออย่างครบถ้วน
เป็นเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันต่อเดือน
โดยไม่ต้องขอความช่วยเหลือเพิ่มเติม
ด้านอามีดอิกบันเลขาธิการร่วมของกองทุนสวัสดิการไซลานีเปิดเผยว่า
ปัจจุบันมีชาวปากีสถานกว่า เก้าพัน ครอบครัว
เดินทางมารับการปันส่วนอาหารอยู่เป็นประจำ जिनका कोई कफील नहीं है, जिनका कोई कमाने वाला नहीं है, ऐसी।
เขาบอกว่านอกจากการปันส่วนอาหารในแต่ละเดือน
และช่วยเหลือเรื่องค่าเช่าบ้านแล้ว
องค์กรแห่งนี้ก็ยังสนับสนุนค่าใช้จ่ายในด้านอื่น
รวมทั้งค่าเล่าเรียนค่าใช้จ่ายงานแต่งงาน
และค่ารักษาพยาบาลด้วย
ปัจจุบันปากีสถานถือเป็นหนึ่งประเทศ
ที่มีการบริจาคมากที่สุดของโลก
และเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากในช่วงเดือนรมดอน
ที่ต้องจ่ายสกาดหรือทานประจำปี
ด้วยการบริจาคทรัพย์สินส่วนเกิน หรือสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับผู้ยากไร้
สกาดถือเป็นหนึ่งในหลักปฏิบัติของศาสนาอิสลาม
โดยระบบของสกาดมีขึ้นเพื่อต่อสู้กับความยากจน
และลดความไม่เท่าเทียมกันในสังคม
มูฮามัตินาอีมนักวิชาการอิสลามบอกว่า
สำหรับประโยชน์ของสกาดในคำสอนของศาสดามูฮัมหมัดระบุว่า
การบริจาคทานแก่ผู้ยากไร้ จะช่วยยุติปัญหาความยากจนในโลกลงได้
ขณะเดียวกันความมั่งคั่งของผู้ร่ำรวย
ก็จะต้องส่งไปถึงยังผู้ที่ไม่มีอันจะกิน
และหากผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามทุกคนให้ซะกาต
ก็จะไม่มีคนยากจนหรือผู้ขัดสนในหมู่พี่น้องมุสลิมอีกต่อไป
แต่ความพยายามในการบรรเทาทุกข์ขององค์กรในลักษณะนี้
ก็ถือว่ายังไม่เพียงพอต่อความต้องการ
เนื่องจากตามรายงานขององค์การอาหารโลกพบว่า
ผู้หญิงเกือบครึ่งหนึ่งและเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี
ต้องเผชิญกับโรคขาดสารอาหาร
แต่ภาคประชาสังคมและผู้ใจบุญอีกจำนวนมาก

เรื่องการช่วยเหลือตัวเองในหมู่คนยากจน
หนึ่งในย่านยากจนของเมืองการาจี

เพื่อประกอบอาหารและแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้
แลกกับเงินเพียงเล็กน้อย ปราวีนซาอีดก่อตั้งโรงครัวนี้ขึ้นด้วยเงินของเธอเอง หลังได้ยินเรื่องราวของผู้เป็นแม่รายหนึ่ง
ที่ฆ่าตัวเองและลูกสาวอีกสองคน เพราะไม่มีอันจะกิน
ปัจจุบันมีผู้เดินทางมาใช้บริการโรงครัวแห่งนี้หลายพันคน
เนื่องจากอาหารที่นี่ราคาไม่แพง คิดเป็นเงินเพียง หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้น
ซึ่งที่อื่นอาจมีราคาสูงกว่านี้ถึง ยี่สิบ เท่า
เธอบอกว่าโรงครัวแห่งนี้แจกจ่ายอาหารฟรีด้วยเช่นกัน แต่ให้เฉพาะกับคนชรา
ผู้พิการ เด็กกำพร้าและแม่ม่าย โดยจะต้องผ่านการตรวจสอบ หรือได้รับการรับรองจากเจ้าหน้าที่เสียก่อน
นอกจากนั้นก็จะเก็บเงินค่าอาหารเท่ากันหมด ซึ่งมาตรการนี้ก็จะทำให้พวกเขาเข้มแข็ง
และมีความเชื่อมั่น ขณะเดียวกันก็ยังช่วยให้ผู้ที่มาใช้บริการ
รู้คุณค่าของตัวเองว่าไม่ได้เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นแต่อย่างใด
ตีสิริเซวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน